ส่วนเรื่องที่ไม่ต้องชี้แจงเพราะว่าเปิดไอจีเรียบร้อยเข้าไปติดตามกันได้ยาวเลยก็คือ
ทายาทฝาแฝดตัวน้อยของคุณพ่อป๊อกคุณแม่มากกี้
น้องมีย่ามีก้าชื่อก็แบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ
ลืมตาดูโลกมาเอาจริงคือถึงหนึ่งคืนหรือยัง
ยังไม่ถึงหนึ่งวันอะ

แล้วก็เปิดไอจีให้สองจิ๋วเนี่ยได้ไม่กี่ชั่วโมง
ก็มีชาวเน็ตกดติดตามเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

คุณพระนี่คือลืมตาดูโลกได้ไม่ถึงวันมีคนติดตามเป็นแสน
ใช่ค่ะโอ้โหแต่ที่เหอะสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นคุณพ่อป๊อกเนี่ยแหละนะ
คุณพ่อป๊อกเนี่ยเขาโพสต์ภาพสองลูกตัวน้อยแบบรัวเลย
แล้วก็มีข้อความที่ทุกคนอ่านแล้วก็แบบ
คุณพ่อป้ายแดงเนี่ยยกย่องในความเสียสละ
แล้วก็อดทนของศรีภรรยามากกี้สุด
ทำให้คำว่าครอบครัวมันสมบูรณ์แบบนะคะ
ก็เอาชาวเน็ตกดไลค์กดแชร์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลย
รวมทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงที่เข้าไปโพสต์ชื่นชมความน่ารักของสองจิ๋ว
ซึ่งวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะทั้งคู่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจความรู้สึกกับสื่อมวลชน
น่ารักมากจริงมีก้ามีย่านะคะกดติดตามกันไปแล้วกัน
สำหรับใครที่อยากจะเป็นแฟนคลับสองจิ๋วตัว

ด้านคุณพ่ออีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงที่ก็ออกอาการช็อกสั่นสะเทือนอยู่เหมือนกัน
คุณก้องห้วยไร่นี่ก็ทำเอาแฟนคลับช็อกนะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเปิดตัวลูกชายวัยหนึ่งขวบเศษ
อันนี้ไม่ใช่หนึ่งวันนะหนึ่งขวบเศษแล้วนะคะ
ชื่อว่าน้องไข่เจียวเกิดกับภรรยาคนสวยเนี่ยค่ะ
คุณเบลคณิตถาชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการลูกทุ่งเอง
เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความใจกล้าของพี่ก้องห้วยไร่นะ
คือก่อนนั้นเขาปิดบังแหละเรื่องนี้
แต่ว่าแต่เห็นความน่ารักของน้องไข่เจียวแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้

แต่ก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนอีกหรือเปล่า
เพราะว่าแต่งงานแบบฟ้าแลบนี่ก็เตอร์ไพรส์แล้ว

ก็เซอร์ไพรส์ขยันสร้างเซอร์ไพรส์จริงเลยนะคะพี่ก้อง

ไปขอเป็นผลงานเพลงก็แล้วกันนะคะ

เดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจกันไปก่อนนะ
แฟนคลับก็ตกออกตกใจคือจริงแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไร
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาก็แต่งงานกันอย่างถูกต้องแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่อยากปิดบังว่าเขามีลูกแล้วอะไรแบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะเราก็ติดตามความน่ารักของน้องไข่เจียวไป